วันนี้มีการจัดกิจกรรมต่อต้านคอรัปชันขึ้นที่ท้องสนามหลวงนะคะ
มีการนำหกคดีดังที่เกี่ยวกับการทุจริตออกมาโชว์
รวมถึงให้ทุกคนเปิดไฟมือถือไล่โกงกันด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ได้ปราธกฐา
มาตรการจัดการการคอร์รัปชันของประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม
เอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวปราธกฐาพิเศษในหัวข้อ
มาตรการจัดการการคอรัปชั่นของประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม

ในกิจกรรมวันต่อต้านคอรัปชัน
โดยระบุว่าเรื่องการทุจริตเป็นกับดักสำคัญของประเทศ
ทำให้ประเทศไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้

ว่าการแก้ปัญหามา สี่สิบ ปีนั้นยังเป็นแบบเดิม

และเรื่องทุจริตก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล

รัฐบาลไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังกลั่นแกล้งใคร

ให้มีการทุจริตกันในหลายเรื่อง

ต้องกลับมาย้อนดูตัวเราเองก่อน นะ ว่าเราจะเดินหน้
ประเทศไทยไปอย่างอย่างไร ในอนาคต โดยต้องเริ่มจากปัจจุบันนี้

ครู่แล้วว่าเราแก้ปัญหานี้มาสี่สิบปีนะมัน
ก็แก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆมาโดยตลอด
มันต้องหาวิธีการใหม่ ในการที่จะทำยังไงให้
การแก้ปัญหานั้นเป็นไปได้อย่างมีผลสัมฤทธิ์เราอยากทำ
เพื่อ เพื่ออะไรล่ะเพื่อให้เป็นงานน่ะ แต่มันหาผลผลิตไม่ได้ จับต้องอะไรไม่ได้สักอย่างไม่ได้ จะเห็นได้ว่ารัฐบาลนี้ทำทุกอย่าง
นะครับ แล้วก็เรื่องทุจริตเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งที่อยู่ในนโยบายของรัฐบาล

ทุจริตไม่ใช่เพียงเรื่องเงินอย่างเดียว
แต่รวมไปถึงการโกงที่โกงเวลา
ทำให้มีคนเดือดร้อนก็ถือเป็นการโกงเหมือนกัน
และถึงแม้รัฐบาลจะมีอำนาจมาตรา สี่สิบสี่
แต่ก็ไม่ทำเพราะต้องให้เป็นไปตามกฎหมาย
เพราะในอนาคตจะใช้แต่มาตรา สี่สิบสี่ มาจัดการไม่ได้
พร้อมยังย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลนี้ไม่ต้องการไปกดดันใคร

ให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกัน
โดยองค์กรต่อต้านคอรัปชั่นประเทศไทย
ก็ได้จัดงานวันต่อต้านคอรัปชันประจำปี สองพันห้า

ซึ่งปีนี้ใช้แนวคิดกรรมสนองโกง
นำเอาเรื่องของกฎแห่งกรรมมานำเสนอให้ประชาชนได้ตระหนักว่า

สักวันหนึ่งผู้กระทำก็จะต้องได้รับกรรมในไม่ช้าก็เร็ว

ก็คือการให้ผู้เข้าร่วมงานร่วมการเปิดไฟไล่โกง
โดยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่ามือถือ
เปิดไฟหน้าจอชูพร้อมกัน
แสดงสัญลักษณ์ประเทศไทยสว่างสวัย
เพื่อไม่ให้มีพื้นที่ให้คนโกง

ก็ได้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมจัดกิจกรรมด้วย
พร้อมนำข้าราชการร่วมลงศัตยาบัน
แก้ปัญหาคอรัปชั่นในพื้นที่

อยู่ในความสนใจของประชาชน
และถูกบรรจุอยู่ในพิพิธภัณฑ์กลงชาติ สองพันห้า